คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มก้าวจิรายุกันบ้าง
ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เขาเคยมีคดีกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ที่มีการโกงเงินกันกว่าสิบล้านบาท
ถึงคดีความที่ผ่านมา
ต้องบอกแบบนี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยและครอบครัวได้มีการรวบรวมหลักฐานต่าง
พร้อมกับชี้แจงว่าอีกฝ่ายยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
และขอผ่อนชำระเงินคืน
โดยสารนัดฟังผลการผ่อนชำระ
และฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพัน

พร้อมกันนี้หนุ่มก้าวยังขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจเขา
แล้วก็ครอบครัวมาโดยตลอดจ้า

พอเวลามันเกิดปัญหาเกิดคดีความขึ้นมาแบบนี้

หนักเข้าไปอีกยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ
ก้าวแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ โอเคค่ะ